ผมนายสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทย
ก็ วันนี้ขอขอบคุณท่านประธานครับ
ที่ ให้โอกาส

เมื่อเช้าท่านมาไม่รู้ว่าท่านอารมณ์เสียมาจากไหน

ก็ดีครับบางทีอารมณ์ท่านยังไงก็ว่ามาอย่างนั้น
แต่พวกเราเนี่ยมันไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์นายก
ท่านต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
แล้วท่านก็มาบ่นว่าขอความร่วมมือจากใครก็ไม่ได้

มันอยู่ที่รู้จักให้เกียรติกันหรือเปล่า
เมื่อสักครู่เนี่ยท่านนายกก็ปรับอารมณ์อีก

เพราะฉะนั้นท่านไปปรับเถอะครับ
สภาผู้แทนรัศดรเป็นสภาที่พวกเราต้องแสดงความคิดเห็น
ต้องบอกความเป็นจริงซึ่งกันและกัน

ท่านเป็นรัฐบาลท่านก็ทำของท่านไป
เราเป็นผู้แทนรัศดรไม่ว่าจะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล

แล้วก็ต้องใจเย็น

บางทีท่านอารมณ์เสียนะพาให้ผมอารมณ์เสียไปด้วยนะ

เพราะท่านก็บอกว่าอยู่ไหนท่านก็ฟัง

ผมจะพูดถึงงบที่อยู่กระทรวงท่านที่เคยอยู่เป็นนายกนั่นแหละ

กระทรวงกลาโหมนี่เป็นกระทรวงที่
ที่รับงบมาตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้
ไล่มาตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยเยอะทั้งนั้นเลยครับ
แสนกว่าสองแสนกว่าหกสองหกสามหกสี่

งบกระทรวงกลาโหมลดมาทำเป็นลด

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็พอดูได้ว่า
แม้จะลดงบกระทรวงกลาโหมลงมาให้เห็น
ติดอันดับเนี่ยฮะ ติดอันดับ top five อยู่นะครับ
เราไปดูว่าอันดับต่างๆเหล่านั้นเป็นใครฮะ ดูอันดับนะครับท่านประธานฮะ
อันดับที่เยอะเยอะ ก็เห็นฮะ กระทรวงศึกษาธิการสามแสนกว่า
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังสุดท้ายมาอยู่กระทรวงกลาโหม
เอาล่ะผมทำเพื่อให้เห็นตัวเลขว่าจะพูดต่อเรื่องอะไร
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเนี่ยที่เล่าไปแล้วล่ะครับในในสไลด์เนี่ย
เพราะฉะนั้นเรื่องงบว่าจะลดไม่ลดไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือท่านทำกรอบ
งบประมาณให้อยู่ภายใต้กฎหมาย เพราะฉะนั้นก็ปรับตรงนี้ลดตรงนู้นหน่อย
เพื่อจะให้เห็นว่าดูดี เพราะว่าอะไรฮะเพราะหลายท่านที่มาตอบ
ก็บอกว่าแม่ผมทำตามกฎหมาย ก็เรียนอย่างนี้ว่า เอ่อ
พอมีปรับลบโดยรวมแล้วเนี่ย ดูสไลด์ต่อไปนะครับว่า
งบต่างเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
วิสัยทัศน์ของกระทรวงกลาโหมเนี่ย
บอกว่ามีศักยภาพทางทหารที่ทัดเทียม
ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดูสิครับ
เหมือนว่าเราจะสร้างอาณาจักรสร้างอะไรไม่รู้
ถามว่าวันนี้เราจะไปรบกับใคร

เพราะว่าวันนี้มันมันไม่ได้ลบกับใครแล้วล่ะ
สงครามขนาดใหญ่ในภูมิภาคเรา
ผมก็เชื่อว่ามันไม่น่าจะมี
ถึงมันมีมันก็เป็นสงครามตัวแทนทั้งนั้นแหละครับ

เพราะฉะนั้นที่จะบอกคือสไลด์ถัดไปครับว่า

พื้นกระทรวงกลาโหมเนี่ยเรียกว่าทหารไปทำทุกเรื่อง

ผมไปดูแล้วก็สงสัยว่า
เอ๊ะ ทำไมมันมาเกี่ยวข้องเรื่องอะไร
บอกว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ
แล้วยังทุ่มให้กับกองทัพเรืออีกนะครับ

โดยอ้างถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมฉบับที่ สิบสาม
โดยระบุว่าเป็นแผนบูรณาการเขตเศรษฐกิจ

หมุดหมายที่ห้าหมุดหมายสิบแปด
ที่สำคัญผมเห็นแล้วก็บอกว่ากองทัพจะไปทำพื้นที่และเมืองอัจฉริยะที่น่าอยู่และปลอดภัย
ตกลงนี่ภารกิจหลักกระทรวงกลาโหมเหรอครับ
เป็นภารกิจหลักเหรอ เอาทุกเรื่องเลยเหรอ
ฝนตกแดดออกน้ำท่วมไฟไหม้เอาหมดเลยเหรอ
นี่ผมถึงบอกว่าจัดไม่ถูกที่ถูกทาง
ทำไมกระทรวงกลาโหมทหารไม่เป็นหน่วยสนับสนุนล่ะครับ
เป็นพระเอกทุกเรื่องเหรอทำได้ทุกเรื่องเหรอ
แต่ผมมานึกถึงอ๋อก็ต้องทำได้หรอกครับว่า
เขาบอกว่าเขาจะป้องกันภัย
ภัยคุกคาม ผมเองก็ไม่รู้ว่าภัยมันมาจากไหน
ภัยจากการสร้างเองหรือภัยจากการที่คิดเอาเองหรือสรุปเอาเอง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ก็อยากจะบอกว่า
งบต่างที่เกิดขึ้นในกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าแหมเขียนแล้วดูดี
ขณะเดียวกันยังระบุถึงเป้าหมายของกองทัพ
ยังมีความพร้อมเผชิญกับภัยคุกคาม
โดยตั้งวงเงินตั้งวงเงินในปีสองห้าหก
เจ็ดหมื่นกว่าล้าน อันนี้หมายถึงรวมทุกอัน

เพราะผมไม่เห็นด้วยจะปรับยังไงก็ไม่เอา
มันไม่รู้จะเป็นภัยคุกคามยังไงอะ
ทุกวันนี้มันคุกคามคุกคามกันเองเนี่ย

งบเยอะๆหลายอันในรายละเอียดเนี่ย

เอากว้างว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยมาไล่ดูกันว่า
กองทัพเรือกองทัพอากาศมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
นี่ไงครับซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
ผมเลยสรุปว่าเราจะไปรบกับใคร
วันนี้เราต้องปรับบริบทใหม่ของกองของกองทัพ
ผมเชื่อว่านายทหารที่ดีฝีมือดีเยอะแยะ

ที่เขาอยากจะทำกองทัพให้มันสะอาดสดใส
ที่อยากให้พี่น้องประชาชนยอมรับ
ท่านประธานนะวันนี้เดินไปทางไหนเนี่ย
คนพูดถึงกองทัพคนที่ รุ่นใหม่ใหม่
เขาพูดถึงกองทัพอย่างไม่ให้เกียรตินะครับ
เพราะฉะนั้นกองทัพต้องวางตัวให้เกียรติ
ทีนี้เราจะไปรบกับใครก็เห็นงบต่าง
เป็นงบของ โครงสร้างอุปกรณ์
ยุทธโธปกรณ์ทั้งนั้นแหละครับเห็นไหมครับ
ตั้งไว้ตั้งเป็น ห้าพัน กว่าล้าน ห้าหมื่น กว่าล้าน
ตัวเลขมันกว้างนี่แหละจะเล่าให้ฟัง
เพื่อเห็นตัวเลขว่าเหล่านี้น่ะ
เป็นเรื่องของเงินภาษีอากรพี่น้องประชาชนทั้งนั้น
ดูสไลด์ถัดไปนะครับจะดูว่ามีใครบ้าง

เนี่ยจัดหาเสียกับการจัดหาทั้งนั้นเลย
จัดหาอุปกรณ์ที่มา เพื่อการต่อสู้ทั้งนั้นเลย

กองทัพเรือก็มีนะครับเสริมสร้าง ยุทโธปกรณ์
คือเดี๋ยวก็จะบอกจะบอกจะบ่นว่าแหมสสสมคิด
อะไรทหารมันก็ต้องซื้ออาวุธมันจะซื้ออะไร

เพราะท่านเรียงลำดับความสำคัญไม่เป็นไง
ตอนนี้กองทัพเรือ กองทัพอากาศมีอีกครับ
กองทัพอากาศยังมีอีกนี่ไงฮะ
เมื่อกี้คงไม่ไปบ่นถึงว่าจะไปซื้อเครื่องบงวิน
ดังนั้นรายละเอียดลงไปในวาระสอง
แต่ในวันนี้จะบอกว่ากองทัพอากาศ
ก็มีเงินในวงเงินที่สร้างโครงการใหม่
โครงการเก่าเยอะแยะอย่างที่เห็นนะครับ
รวมสองสามโครงการเนี่ยเจ็ดแปดพันล้าน
มันเกินไปหรือเปล่าเราหลงยุคหรือเปล่า
กองทัพกำลังเดินไปทิศทางไหน
ถัดไปครับ นี่ไง
กองบัญชาการกองทัพไทยก็เอากับเขาด้วย
ไม่รู้จะเอายังไงอีกไปลบกับใครอีกก็ไม่รู้
เงินไม่เยอะก็จริงแต่สี่ห้าร้อยล้าน
ยังมีอีกนะครับโครงการเสริมสร้าง กองกำลังต่าง
โอ้โหทำไมมันเยอะแยะขนาดนั้นครับ
ท่านประธานฮะ ท่านทราบไหมครับว่าทหารเกณฑ์บ้านเรามีเท่าไหร่

ท่านรัฐมนตรีฟังอยู่หรือนายกฟังอยู่ลอง
ไปคิดนะครับแสน

ภาษีพี่น้องทั้งนั้น เราอยาก
ให้เป็นกองทัพที่ทันสมัยเป็นกอง

เขาเคยทำมาแล้ว หลายงบประมาณ

ละเอียด เดี๋ยวในชั้นกรรม

ให้ดูว่าเงินเงินราชการรับ มัน

ลองขึ้นดูนะครับว่า มันเป็น
ตัวเลขของงบราชการรับของ
กองทัพต่างเพราะฉะนั้นเรื่อง

ผู้ที่จัดทำงบประมาณว่า
ประมาณอย่างไรก็เห็น

บางทีงาน ไอ โอ ทั้งหลายงาน

มันต้องอย่ามาทำในยุค
ที่โลกมันเปลี่ยน สถานการณ์บ้านเมืองมัน
เปลี่ยนแล้วคนมันเป็นยุคใหม่แล้ว

แยะแล้วผมถามว่า
บที่จะไปซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
ผมไม่ได้บอกว่ากองทัพไม่ควรซื้อ

ปี๑เกณฑ์ทหารแสน๒
ไปผมยังไม่ว่าเลย

ในเมื่อเขา ทำงาน

ก็บอกก่อนได้ไหมหรืองดก่อน
นี่ไงที่ผมบอกว่าผมไม่เห็น

เนี่ยเราไม่ก็ต้องไปทำมาใหม่หรอกไม่ต้อง
เอาเข้ามาอีกจัดใหม่เลยทำทุกอย่าง
เลย เรื่องนี้เนี่ยผมต้อง

ตรีมาตอบ เรื่องการปรับ

ใหม่ ใช้กฎหมายใหม่แล้วยึดทรัพย์แล้ว
ดีครับ บอกว่าได้ตั้ง
หมื่นล้านได้ตั้งหมื่นล้าน
ผมเลยบอกว่า ท่านลำ
ตรีครับ แปลว่ายาเสพ
ติดมากขึ้นใช่ไหมครับมันเลยได้เยอะ ผม
แปลกลับกันกับท่านนะครับ แต่ก่อน

มีน้อยไง ตอนนี้มัน
มีเยอะ อย่าดีใจนะ

ล้านเนี่ยอย่าดีใจนะครับ ไม่ใช่เรื่อง

มีเลย ถ้าหน่วยความมั่นคง

ติด ผมเชื่อว่าตามชายแดนต่าง

ติดเลยครับ ผมพูดคำเดิม มดตัว

ได้เลย ถ้าท่านจิม

ขี้เกียจอ่าน ท่านอ่านเมื่อ

ปีล่ะครับ ไหนว่าตอนเข้า
มาบอกสามเดือนเสร็จซึ่งหนึ่งเดือนเสร็จ คุยใน
ครับขี้คุยขี้โม้นี่ครับ อย่าโม้มาก

ไปก็ได้ ยาเสพติดนี่มี

พ่อฆ่าแม่แม่ฆ่าลูก ลูกฆ่า
พ่อ ทุกวัน แล้วเรา
ไม่ตระหนักถึงปัญหานี้หรอกครับ ก็ต้อง

พูดว่าโอ้ถ้าคิดแบบนั้น
มันคิดคนละมุม เมื่อวาน

หนึ่งซึ่งผมไม่ตอบไม่ได้เลย

ได้เลยท่านอธิบายงบ แต่ท่าน
ไม่ค่อยว่าโครงการจำนำข้าว ต้อง

กว่าล้าน ท่านนายกครับ ฟัง
ดีนะครับ ท่านจำตัวเลข

ตั้งใจพูด โครงการจำนำข้าวเงินใน
วงเงินเนี่ย เขามีห้าแสน
ล้านครับ ท่านอาจจะบวกกับตัวเลขโครง

เปรมนู่นนะครับ ไอ้นั่นห้าแสนล้าน

มีเงินที่เข้ามาอยู่ ท่าน

ไม่จริงเลย หนังสือ

ผมมี ลงวันที่หกกรกฎา
ปีห้าเก้า เสนอโดย คุณอภิศักดิ์ ตัน
ติวรวงศ์รัฐมนตรีคลัง เสนอ

ปีห้าเก้า กรอบวงเงินห้าแสน
กู้ธกสอีกเก้าหมื่นกรอบวงเงินยัง

นี้ แล้วตัวเลขเก้าแสน
มาจากไหนครับ ท่านบอกฉันใช้หนี้

ไม่จริงครับ แฉกัน

นี้ ผมอยู่ในตรงนี้นะครับแล้วผมทำเรื่อง
นี้มาผมเรียนท่านนายกแล้วก็ท่าน
ที่อธิบายว่า

ทำโครงการประกันราคา ซึ่ง

เจ็ดหมื่นเจ็ดแสนเจ็ดแสนล้านอะ
คิดหนี้ตัวเองเหรอครับ ลืม
หนี้ตัวเองหรือเปล่าครับ ท่านจ่าย

ผมดูตัวเลขนะครับ ประมาณ
เกือบสองแสนสองแสนห้าในขณะ

ห้า ถามวัน
จริงมันเอาตัวเลขมาดู เรื่อง

เพราะว่าทกศ เขาเสนอ
ดุล ท่านมา

ท่านท่านโกหกกลางสภา ไม่
มีครับ แล้วผมเรียนท่านนายกนะครับว่าเรื่อง

ไรตอนยึดอำนาจพฤษ
ภา ห้าเจ็ด ข้าวยังเหลือ

ศรีประสิทธิชัย

เสียชีวิต ให้ข้อมูลแล้วผม

ยี่สิบหกบาท ข้าวหอมมะลิ ไม่

ปิดโรงสีเลยข้าวประมาณสาม
สี่ร้อยล้านบาทไม่ให้ขาย

ไปตรวจ เขาก็ประมูล
อีกทีนึงก็ไม่ยอมขายเขาขอซื้อเอง

ไม่ขายสุดท้ายรออีกสอง
ปีไปขายหกบาทครับ แล้วไอ้

ไปฟ้องเขาครับ แล้วเรื่อง

กิโลตันละสองหมื่นข้าวสารนะครับ มัน

เสียบางอันดีอยู่จำนวนมาก

ได้ ถ้าขายจริงๆแล้วนะ
สิบแปดล้านตันเนี่ยตันละสองหมื่น
เป็นเงินเท่าไหร่สามแสนหกนะครับสามแสน
หมื่นล้านจ่ายหนี้ได้นะครับไม่เป็น
นี่ด้วย ก็ท่านไป

นี้ ก็เลยต้องเรียนท่านประธานฝาก
ไปยังท่านนายก บางเรื่อง
เนี่ยท่านอาจจะพูดเอาเอาสนุก
ได้แต่เรื่องนี้ไม่ได้ครับเรื่อง

ไป คุณเฉลิมอยู่

คดีนี่ จำนวนข้าวมาก

ผมก็ขอชี้แจงต่อท่านนายก แค่ว่า

นี้กรณีหาข้อมูลก็เลย

มา เราเข้าใจแต่อย่า

สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ วัน
นี้หนี้สาธารณะหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ เก่ง

คิดเอา อย่ามาต่อว่ากันแบบ